คุณผู้ชมฮะพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุบ้างดีกว่า
คือเช้าแบบนี้ก็อยากจะฝากเตือนกันนะครับ
มันมีอุบัติเหตุที่หวัดเสียวจริง
ภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพจริงที่เกิดขึ้น
ราวกับในหนังเลยนะครับไม่เชื่อไปดูกันครับ
เอ้า คุณว่าเหมือนไหมอะ

สะบัดแล้วก็เหมือนกับแหกมา

เหมือนเอาท้ายไปชนมอเตอร์ไซค์แล้วบินไปเลยอะครับ
น่าตกอกตกใจจริงเจ้ารถเก๋งสีดำคันนี้
ไปชนกับมอเตอร์ไซค์เขาเต็มอะครับ
เห็นแล้วแบบ เป็น ห่วงเลยนะว่า คนขับ๊ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเนี่ย อุ ย
เป็นอย่างไรกันบ้างเพราะตัวลอยเลยนะครับ

โอ้โหอีกนิดเดียวจะเจอเสาแล้วอะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีและโชคดีจริงว่าคนขับขี่มอเตอร์ไซค
ตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรมากจนถึงแก่ชีวิต
แต่พอชนเสร็จปั๊บดูมาโบกไม้โบกมือแล้วก็

อย่างนี้ถ้าเกิดว่าหายไปเลยไม่มาดูแลคนเจ็บแล้วก็
นี่ถือว่าชนแล้วหนีผิดกฎหมายนะครับ

เออคือจะฝากเตือนยังไงคือคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็มาของเขาดีอะนะ

แต่ลักษณะรถเก่งคันนี้ลักษณะเหมือน ออกข้างแล้วแซงแล้วจะปาดเข้าในอยู่
เหมือนกับว่าไม่สามารถควบคุม พวงมาลัยหรื่ อว่ารถมันเสียหลัก ใช

โชคดีนะรถกระบะคันนี้เบรกทันคุณเห็นไหม

แล้วยังจะกลับรถแบบเนี้ย ตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้ให้กลับรถนะ
ยังไงก็ฝากไปถึงคุณตำรวจดีกว่า
บอกทางเจ้าหน้าที่นะครับให้ติดตาม

หาคนที่เขาเนี่ยขับรถเก่งคนนี้ให้มารับผิดชอบคนเจ็บด้วย

แต่เรื่องของรถยนต์อันนี้ผมก็ต้องดูด้วยว่ามันมีอะไรที่บกพร่องหรือเปล่าก็ต้องบอกกันแบบนี้
เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
จ้าบอกกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วเนาะเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
ก็ขับรถขับราก็มีสติที่สำคัญนอกจากสติของเราแล้วเนี่ย
ตรวจเช็คเรื่องของสภาพของรถอย่างที่คุณชนะบอกด้วย